ไปค่ะไปหาเชฟกัน อุ้ยอุ้ยเชฟเขาขับเรือค่ะ เชฟเขาอุ้ยเชฟเขาขับเรือค่ะ

ม เออเอาเอาเอาเอาให้ อะ

เป็น พงทิจิ

บ้าง ได้ค่ะ และ

พงทิจิ แล้ว

ครับ พงชิจิ อะไร

ไงนิดนึง โอเคได้อะแล้ว

พี่แซมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่โอ้โหพี่ทำ

มันเป็นอะไร

มันให้กรอบสุกจาก

จาน อะเอา โอเค

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่

ขอบคุณครับ ค่ะ ครับผม นี่ใส่น้ำ

นะฮะ บังบังบัง

เย็นค่อยๆทำ

ครับ นี่ทางนี้

เรียงแล้วนะคะ

วาง แล้วก็

ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาที สามสิบ วินาทีครับ

แล้วก็เช่นเคยครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะฮะ

ซึ่งเราก็จะมีตัวแทนชุมชนทั้งหมด ห้า ท่านที่มาจากชุมชนบ้านอากาศครับผม
สวัสดีครับ

อันนี้สีแดงครับผม ใช่นี่คือไงเขาเป็นคน

ขอบคุณ นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

พี่แท็กที่เป็นตัวแทนจากชุมชนบ้านอากาศ

แล้วก็คนแพ้ก็ต้องเก็บจงเก็บจานอะไรครับพี่
แล้วก็หารถกลับบ้านเอง

ใช่ค่ะเพราะว่าเหลือพี่คนเดียวถูกต้อง
คอตกโอ้โหโอ้โห คอตกครับผม

แล้วก็วันนี้พี่มีตังค์ติดเนื้อติดตัวอะไรมาบ้างไหมคะ

โอ้งั้นก็น่าจะกลับลำบาก

เดี๋ยวพี่ลองหาดูแต่ว่าระหว่างนี้เดี๋ยวหนู

พี่ลองยืนนึกในใจไปเรื่อย จะทิ้งกันไปเลย
กลับมาติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้ทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
วันนี้เดียกับพี่เล็กกริซี่คาเฟ่ต้องลาไปก่อน

เรียกได้ว่าพ่ายแพ้ไปอย่างย่อยยับเลยล่ะครับงานนี้
แต่เอ๊ะดูเหมือนคุณเล็กของเราจะหาวิธีกลับบ้านได้ซะแล้วล่ะครับ

มาผมขับให้พี่ พี่นั่งกับพี่คนนี้ไปขอบคุณครับ ได้ครับ
ให้ล้อฟรีเลยนะ
กลับมาไฟล็อคไว้เลยนะครับโทรศัพท์